มาดูประเด็นที่จะบอกว่าต่อเนื่องกับเรื่องของวัดพระธรรมกายก็น่าจะได้นะคะ
เพราะมีการพูดถึงเรื่องของข้อเสนอให้แก้ไขกฎหมาย

มีข้อเสนอบอกว่าอยากจะให้แก้ไขว่าห้ามพระรับมรดกหรือปัจจัยที่มีมูลค่าสูง
ผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามรองนายกรัฐมนตรีด้านกฎหมายนะคะ
ท่านรองนายกบอกว่ายังไม่เห็นเรื่องนี้
ก็เลยไม่อยากจะแสดงความคิดเห็นอะไร
เพราะไม่อยากจะไปกระทบกับกรณีเรื่องของวัดพระธรรมกาย
วิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีได้พูดถึงกรณีที่มีข้อเสนอ
แก้ไขร่างพระราชบัญญัติสงฆ์เกี่ยวกับการห้ามพระรับมรดกและปัจจัยที่มีมูลค่าสูง อาจารย์วิษณุบอกว่าไม่เคยรับรายงาน
อย่างเป็นทางการในเรื่องนี้ค่ะแต่ยอมรับว่าก่อนหน้านี้ได้พูดคุยกับคณะสงฆ์เกี่ยวกับประเด็นการบริจาคที่ดินให้กับวัดเพราะเคยมีปัญหาอย่างกรณีพระธรรมชโยที่ถือครองที่ดินเป็นจำนวนมาก
จนถูกดำเนินคดีแต่อายการก็ถอนฟ้องในที่สุด
รัฐบาลก็เลยจำเป็นต้องแก้ไขปัญหาโดยให้กันบ้านไปยังสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ศึกษาในเรื่องนี้แต่เบื้องต้นตอนนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปอะไร
อาจารย์วิศนุก็เลยบอกว่าไม่อยากจะพูดเรื่องนี้กลัวว่าจะไปขยายความขัดแย้ง
ช่วงที่มีเหตุการณ์วัดพระธรรมกาย รัฐบาลจะทำในส่วนที่รับผิดชอบเท่านั้นค่ะ รัฐบาลก็ทำงานของตัวไปเงียบๆในส่วนนี้
เพราะว่ามันยังไม่มีคำตอบ ถ้าหากว่าแย้มอะไรไปคุณก็นั่งซักอยู่ทุกวัน ไอ้ตรงนั้นต่อความยาวสาวความยืดเมื่อจบก็ค่อยพูดกัน รับรองว่าจบแล้วก็ท่านแถลงพูดเพราะว่าแหมไปถึงมาตราเจ็ดสิบเจ็ดในรัฐธรรมนูญเขาบอกแล้วจะออกกฎหมายอะไร
ขณะที่นายประดับโพการจนวัฒน์โฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ขอให้ความเห็นเหตุผลที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติ
มีข้อเสนอแก้ไขพระราชบัญญัติสงฆ์
ต้องรอผลสรุปความเห็นจากมหาเถระสมาคมก่อน
อีกทั้งเรื่องยังเป็นเพียงข้อเสนอที่อยู่ระหว่างการศึกษาความเป็นไปได้เท่านั้นค่ะ